เมื่อคืนนี้ครับช่วงหัวค่ำมีรถกระบะคันหนึ่ง
เดี๋ยวลองดูนะครับมีวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้
ขับมาด้วยความเร็วเลยวิ่งเลนขวา
แล้วปรากฏว่าไปชนกับมอเตอร์ไซค์
แล้วข้ามฝั่งข้ามเกาะกลางไปอีกฝากหนึ่งเห็นไหมฮะ
ชนกับรถคันอื่นนอกจากวงจรปิดแล้ว
เดี๋ยวมีภาพจากกล้องหน้ารถนาทีเกิดเหตุด้วย
ดูเต็มๆกับนาทีชีวิตนี้ฮะ

นาทีโดยประมาณที่เห็นจากเวลาในวงจรปิด

รถกระบะข้ามเกาะกลางมาเหินมา

ก่อนหน้านั้นก็มีชนกับมอเตอร์ไซค์แล้วด้วย
แล้วก็ไปอัดก๊อปปี้กับรถคันอื่นด้วยครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นถนนสายดำเนินสะดวกบางแพรครับ
ตรงข้ามกับปั๊มแห่งหนึ่งที่อำเภอบางแพรจังหวัดราชบุรี

สภาพรถกระบะคือข้างหน้าเนี่ยยับยู่ยี่เลยนะฮะ

พบศพนายประสานอายุ สี่สิบสาม ปี
สภาพศพเนี่ยถูกอัดก๊อปปี้อยู่ภายในรถกระบะ

รถเบนส์เองเนี่ยสีดำเนี่ยนะฮะถูกชนอัดก๊อปปี้เข้ามาเต็มแรง
และนอกจากนี้มีรถเก๋งสีบรอนซ์เงินด้วยนะครับ

ตรวจสอบเพิ่มเติมพบว่ามีคนบาดเจ็บ
รวมแล้วถึงเก้าคนนำตัวส่งโรงพยาบาล
ต่อมาหนึ่งในเก้าที่บาดเจ็บเนี่ยอาการสาหัสด้วยนะครับ

เสียชีวิตที่โรงพยาบาลในเวลาต่อมา
ดังนั้นจากเหตุการณ์ในครั้งนี้มีคนตายสองศพด้วยกัน
ก็คือคนขับรถกระบะที่พบในรถ
และอีกหนึ่งศพไปตายที่โรงพยาบาลนะฮะ
ผู้หญิงที่เห็นเหตุการณ์ครับคุณวนิดาอายุหกสิบปี
บอกว่ากำลังเดินอยู่ริมถนนออกกำลังกายช่วงหัวค่ำ
แล้วเห็นกระบะขับมาเลนขวาเร็วมากเลย
หลังจากนั้นก็ไปชนกับมอเตอร์ไซค์

แล้วเหินข้ามเกาะกลางไปชนกับเบนส์แล้วก็รถคันอื่น

คือเห็นทั้งตอนที่ชนกับมอเตอร์ไซค
แล้วก็ข้ามเกาะกลางไปชนกับฝั่งรถเก่ง
แล้วมีห้าคนอยู่ในรถมีคนร้องบอกช่วยหน่อยช่วยหน่อยด้วยนะครับ
พี่ชายคนขับกระบะครับก็คือพี่ชายของผู้เสียชีวิต
บอกว่ายังไม่รู้สาเหตุนะว่ามันเกิดจากอะไร
ทำไมถึงขับมาเร็วขนาดนั้นแล้วก็ไปชนกับมอเตอร์ไซค

ทางคดีเนี่ยเดี๋ยวคงต้องรอให้ตำรวจสอบปากคำผู้บาดเจ็บก่อนนะครับ
ตอนนี้ความรู้สึกของพี่ชายบอกว่ามันพูดไม่ออกเสียใจ
ถามว่าที่ผ่านมาความสัมพันธ์ระหว่างพี่กับน้องเป็นยังไง
พี่ก็บอกว่าไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันกับน้อง
ไม่ค่อยจะรู้รายละเอียดว่าที่ผ่านมาน้องมีปัญหาอะไรหรือเปล่าหรืออย่างไร
ทางตำรวจกำลังไล่เช็คข้อมูลเพิ่มเติมครับ
ภาพจากกล้องรวมทั้งพยานแวดล้อมต่าง
เพื่อหาสาเหตุของเหตุการณ์ในครั้งนี้
ว่าเกิดจากอะไรกันแน่ก่อนจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ